ไปดูอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ประเทศจีนกันหน่อย
อันนี้ต้องบอกว่าเป็นความทุ่มและความเท

ความทุ่มและความเทของตำรวจจราจรคุณ
เขาไปตรวจสอบรถเขาก็ตั้งด่านแล้วก็ได้ตรวจรถ

ตรวจไปตรวจมาเจอยาเสพติด
เจอยาเสพติดปุ๊บไปเจออีกว่ารถคันนี้ยังไม่ได้ต่อภาษี
สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรไปดูเลย

ทุ่มและเทจริงคือตำรวจนายนี้เขากระโดดเกาะหน้ากระโปรงรถคันนี้
ที่ไปเจอยาเสพติดนี่แหละเพราะว่ารถคันนี้เนี่ย

กระโจนไปกระโดดเกาะยิ่งกว่าภาพยนตร์อีก

สุดท้ายเนี่ยก็สามารถที่จะหยุดรถได้คือ
สุดท้ายเจ้าของรถก็ใจกล้าไม่เท่าตำรวจอะ

เอาสิถึงไหนถึงกันก็ยอมจอดรถนะคะ
แล้วก็ตรวจค้นก็พบยาเสพติดซุกซ่อนภายใน
ก็ยอมเข้ามอบตัวแล้วก็รับสารภาพข้อหาแอบลักลอบ

เหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะที่เมืองเหลียวหยวนมณฑลจีลิน

งงสิอยู่ขับรถมาเอ้าใครเกาะอยู่ข้างหน้า
ตัววิ่งอีก แล้วเพื่อนไปไหนตำรวจเพื่อนไปไหนหมด ตำรวจนายนี้น่ายกย่องนะทำงาน อยากรู้ชื่อเดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมข่าวต่างประเทศ
ไปดูถ้ารู้ชื่อมาจะเอามาบอกนะน่าชื่นชม เป็นสีสันข่าวต่าง
ประเทศที่นำมาฝากกันด้วยนะครับ